ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็ได้ประกาศนะครับให้ข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจใส่ชุดดำไว้ทุกเป็นเวลาหนึ่งปี
สำหรับประชาชนก็ได้ขอความร่วมมือนะครับในการที่จะใส่ชุดดำไว้ทุกเป็นเวลา หนึ่ง ปีเช่นเดียวกัน
อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่าไปห้างสรรพสินค้าตอนนี้เสื้อดำชุดดำเนี่ยขาดตลาดกัน
ใช่ค่ะ หลายๆคนบอกว่าอยากจะต้องต้องไปซื้อเสื้อสีดำมาเอาไว้ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากจะไว้ทุกข์ให้นานที่สุด
อย่างเช่นบรรยากาศที่ตลาดโบเบซึ่งถือว่าเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
วันนี้ก็คึกคักไปด้วยที่ผู้ค้าปลีกแล้วก็ประชาชนจำนวนมากนะครับ
ที่ได้ไปจับจ่ายเตรียมรอซื้อผ้าชุดดำบางคนไปกันตั้งแต่ช่วงตีสี่ก่อนเวลาที่จะเปิดร้านหลายชั่วโมงนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
บางคนมารอก่อนร้านค้าจะเปิดเพื่อนำไปสวมใส่ไว้ทุกข์
และน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
จากประชาชนทั่วไปนายนิพนธ์พรมพิทักษ์อาชีพรับราชการเผยว่า
มาหาซื้อเสื้อสีดำที่เป็นรูปแบบสุภาพเรียบร้อย
เพราะราชการให้ไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปี
ซึ่งถึงแม้ราคาเสื้อจะสูงกว่าช่วงปกติก็จะทยอยซื้อ
และส่วนตัวเองจะแต่งกายด้วยชุดสีดำให้นานที่สุด
พระกรณียกิจของท่านก็ สุด ที่สุดนะครับ ไม่เคยพบกับ มีที่นี่ครับประเทศไทยของเรา ถ้ามีโอกาสก็ใส่ตลอดจนกว่า จะทรงเสด็จท่านคือ จน วาระสุดท้ายที่ว่าท่านทรงพระราชทานเพลิงนะครับ ประสบกนิกรชาวไทยต่างมีความรู้สึกเดียวกัน
คือต้องการไว้ทุกข์ให้ยาวนานที่สุด
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อราศดรของพระองค์
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่พระองค์ปกครองผืนแผ่นดินไทย
เหมือนท่านก็เดินดินช่วยเหลือแบบไม่ถือเนื้อถือตัวนะ
ไปไหนท่านก็เสด็จไปทั่ว

ภาพของคลื่นคนที่หลั่งไหลไปซื้อเครื่องแต่งกายสีดำ
นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ในการซื้อขายชุดดำครั้งใหญ่
ความต้องการสวมใส่เสื้อผ้าสีดำเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ของคนทั่วประเทศในขณะนี้ค่ะ
ทำให้สินค้าเหล่านี้ขาดตลาด

ว่าสถานการณ์ต่างจะคลี่คลายภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ทั้งเรื่องราคาปริมาณและคุณภาพ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน
คุณผู้ชมคะลองไปดูที่จตุจักรกันหน่อยดีไหมคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะคะที่ประชาชนก็ไปหาซื้อ
เสื้อผ้าสีดำสีขาวเพื่อแต่งกายไว้ทุกข์
เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศติดตามจากรายงานค่ะ
บรรยากาศที่ตลาดนัดสวนจตุจักร
เนืองแน่นไปด้วยคลื่นคนที่สวมใส่ชุดสีดำ
เดินทางมาเลือกซื้อเครื่องแต่งกายสำหรับสวมไว้ทุกข์

ตั้งใจจะสวมเสื้อผ้าสีดำนานหนึ่งปี
เพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดเวลาอันยาวนาน
คือวันนี้ค่ะมาหาเสื้อผ้าเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับทั้งตัวเองและครอบครัวนะคะ
เพื่อที่จะไว้ทุกข์ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ
สำหรับเสื้อผ้าทั้งใส่ทำงานแล้วก็สำหรับใส่วันเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ
ก็จะเน้นเป็นสีดำเป็นหลักนะคะแล้วก็ถ้าขนาดไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หลังจากที่ทราบข่าวนะคะซึ่งเป็นความเสียใจของคนไทยทั้งประเทศนะคะ
ก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่คิดจะทำได้นะคะ
ก็เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยนะคะก็น่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวเนาะ
เพราะว่าก็ควรจะให้ถูกการาเทศะแล้วก็เพื่อเป็นการถวายความไว้อะไรด้วยค่ะ
ตลอดทั้งวันประชาชนพากันไปเลือกซื้อเครื่องแต่งกายสีขาวดำ
จนทำให้ร้านค้าต้องนำสินค้ามาเติมเพื่อรองรับกับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้น
โดยผู้ประกอบการบางส่วนมองว่าเพราะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
ประชาชนจึงถือโอกาสนี้ออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้าเก็บไว้
แต่ณปัจจุบันนี้ครับเราก็จะมีการจำหน่ายทางร้านเราเปลี่ยนเป็นเสื้อขาวแล้วก็ดำทางร้านเลยนะครับ
ซึ่งราคาที่เราขายนะตอนนี้ครับราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเป็นเสื้อขาว
มีหลายร้านที่เสื้อผ้าขาดตลาดแต่ผู้ประกอบการบางรายยังยืนยันว่า
จะไม่ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคา
เพราะทุกคนทำเพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
สำหรับราคาเสื้อผ้าสีขาวดำที่ตลาดนัดสวนจตุจักรมีตั้งแต่ตัวละหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
นายธงทองจันทรางศุผู้เคยเข้าถวายงานปฏิบัติราชการถวายพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์
และเป็นผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญในด้านราชสำนัก
เคยให้คำแนะนำไว้ว่าการแต่งกายของประสบกรณิกรชาวไทย
เพื่อแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตหรือสิ้นพระชนของพระบรมวงศานุวงศ์
หรือในที่นี้คือการถวายบังคมและแสดงความอาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำเป็นพื้นฐาน
ใช้สีขาวหรือสีเทาสลับได้ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี